แล้วก็เป็นนโยบายของท่านผบตรนะครับ

ให้พยายามทำความจริงให้ปรากฏนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องแถลงข่าวเพื่อให้

แล้วก็จะได้นำเสนอข่าวได้ถูกต้องนะครับ
เดี๋ยวผมให้ เอาเอาแบบไหนถามเลยหรือว่า แถลงเลยนะครับ ครับครับ
คือคดีนี้นะครับก็อย่างที่เราทราบอยู่แล้วนะครับว่า
ของภาคลงไปเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวา นะครับ ก็เป็นเวลาเดือนเศษนะครับ
ประเด็นที่เรา ต้องทำให้กระจ่างนะครับ ก็มีอยู่ สามประเด็นด้วยกันนะครับ
ประเด็นแรกคือเส้นทางการเดินของ สลากมาขายที่จังหวัดกาญจนบุรี จริงหรือไม่

ประเด็นที่สองคือแม่ค้าเนี่ยขายให้กับครูปีชาจริงหรือไม่
ประเด็นที่สามคือ ทางร้อยตำรวจโทจรูญเนี่ยได้สลากมาอย่างไร
นะครับ ก็มีอยู่สองทางคือหนึ่งซื้อมาสองเก็บได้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

แล้วก็ใครเป็นคนรวมสลากมาไปที่ใด
ซึ่งเรามีพยานยืนยันว่ายี่ปั๊วจำนวนห้าเจ้า นะครับ ขายมาให้กับแผงซึ่งอยู่ที่ ตลาดสนามบินน้ำนะครับ
แล้วที่แผงที่ตลาดสนามบินน้ำเนี่ยเป็นคนรวมเล่มเอาแต่ละเล่มเนี่ยมารวมเป็นชุด
ก็คือในหนึ่งชุดเนี่ยจะต้องใช้สลากถึงห้าล้านฉบับ ถึงจะได้ห้าใบเป็นหนึ่งเล่มให้เป็นหนึ่งชุดนะครับ
ก็อันนี้เรามีพยานยืนยันนะครับว่ามาที่แผงที่ตลาดน้ำสนามบินน้ำนะครับ
ต่อจากนั้น แผงที่สลากสนามบินน้ำเนี่ยขายไปให้กับแม่ค้าคนใด
ก็มีพยานยืนยันนะครับว่าขายมาให้กับแม่ค้าที่ตลาดเลสซิตี้ ที่ในเมืองกาลเป็นผู้ไปซื้อจากแผงนี้
อันนี้เราก็มีพยานยืนยันทั้งประมาณสามปากนะครับ
ก็เราไม่ขอเปิดเผยว่าเป็นใครก็แล้วกันนะครับ
แล้วก็เมื่อมาขายที่ แม่ค้าคนที่หนึ่งซึ่งรับมาจากแผงที่ตลาดสนามบินน้ำแล้วเนี่ย
มาขายต่อให้กับแม่ค้าอีกคนนึงซึ่งเปิดแผงขายอยู่ในตลาดเลสซิตี้
ซึ่งบริเวณนี้จะมีทั้งหมดห้าแผงแต่มีทั้งหมดสี่เจ้านะครับ
โดยแม่ค้าคนที่หนึ่งเนี่ยมาขายให้กับแม่ค้าคนที่สี่นี้นะครับ
อันนี้ก็มีพยานยืนยันนะครับพร้อมทั้งมีพยานรูปภาพ
หลักฐานยืนยันว่ามาอยู่ที่แม่ค้าคนที่หนึ่งจริงนะครับ
และแม่ค้าคนที่หนึ่งกับพยานทั้งหมดเนี่ยยืนยันว่ามาขายให้กับแม่ค้าคนที่สี่
ต่อจากนั้นประเด็นที่สองแม่ค้าคนที่สี่เนี่ยขายให้กับครูปีชาจริงหรือไม่
อันนี้ก็มีพยานหลักฐานยืนยันนะครับแล้วก็มีพยานบุคคลภายนอกประกอบนะครับ
ว่าขายเห็นขายให้กับครูปีชาจริงนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ที่หมดข้อสงสัย
ทั้งประเด็นที่หนึ่งที่สองว่าสรุปว่าสลากกินแบ่งจากกองสลากมาที่แผงตลาดสนามบินน้ำ
มาที่แม่ค้าเมืองกาลคนที่หนึ่งมาถึงแม่ค้าเมืองกาลที่สี่
และประเด็นที่สองก็คือแม่ค้าคนที่สี่นี่ขายให้กับครูจรูนจริงนะครับ
ข้อสันนิษฐานเราเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับจากพยานหลักฐานครูปีชานะครับ
สวัสดีครับว่า ว่าขายให้กับครูปีชาจริงนะครับ
อันนี้ก็ทั้งสองประเด็นนี้ก็ตอนนี้ทางทีมงานเราเนี่ย
สรุปได้ว่าน่าเชื่อว่า สลากมาที่ครูปีชานะครับ
ส่วนเรื่องที่ว่าผู้หมวดจรูนเราตั้งไว้สองประเด็นก็คือ
ซื้อหรือเก็บได้ ก็จากการสอบปากคำของครูจรูนเองนะครับ
ยืนยันว่าประเด็นที่ซื้อมาเนี่ยว่าตัวเองเนี่ยไปซื้อจริงในตลาดที่เลสซิตี้จริง
แต่ซื้อจากแม่ค้าคนใดแล้วก็แผงใดเนี่ยจำไม่ได้นะครับ
อันนี้ก็เรามีพยานหลักฐานแค่นั้นส่วนอันที่สองก็คือเก็บได้หรือไม่นะครับ
อันนี้เรามีพยาน ยืนยัน เห็นว่า สลากเนี้ยหมวดจรูนเก็บได้นะฮะ
อันนี้ก็เป็นข้อสรุปทั้งสามประเด็นที่ที่ทางทีมงานสืบสวนสอบสวนของภาคเจ็ดลงไปทำงาน
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานได้ครับ
คือเขาเป็นคนที่มาซื้อของในตลาดเลสซิตี้ครับแล้วก็บังเอิญได้ยินเสียงคนพูดว่า

คือหมายว่าเก็บตลาดเก็บลอตเตอรี่ได้
แล้วก็หันไปพอดีก็เห็นเห็นเป็นหมวดจรูน

คือพยานเนี่ยเรา ได้จากการสืบสวน
มีข่าวว่ามีคนพูดอย่างนั้นอย่างนี้เราก็พยายามไปสืบหา
ว่าข้อได้จริงเป็นอย่างไรจนกระทั่งได้พยานแล้วก็นำมาสอบสวนครับ
ไม่ใช่ครับคืออันที่อธิบายมันมีมันมีรูปภาพนะฮะ

ถ่ายไว้ คือก่อนหน้านี้ทางยี่ปั๊วหรือผู้แทนการขายสลากเนี่ย
เขาทางกรุงเทพเนี่ยบอกว่าช่วยเอาสลากมาขายเพิ่มหน่อยนะครับ
แม่ค้าก็บอกว่าของฉันยังเยอะอยู่เลย
ก็ถ่ายรูปแล้วส่งไลน์ไปให้เขาดูว่า สลากของตัวเองเนี่ยยังมากอยู่
ไม่สามารถจะรับเพิ่มได้อีกแล้วนะครับก็เลยเก็บเป็น
ก็ได้ได้มาเป็นหลักฐานแล้วเราก็ส่งให้ กองพิสูจน์หลักฐานตรวจแล้วว่า
ไม่ใช่เป็นภาพที่ตัดต่อเป็นภาพจริงนะครับ
ผมจะอธิบายเพิ่มเติมสามชุดเนี่ยคือ ลงท้ายด้วยสาม สามสองหกใช่ไหมสองสองหกแล้ว

คือเจ็ดสองหกนี้คือสลากที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
สองหก สามสองหกเนี่ยก็มีพยานยืนยันว่าได้ซื้อไปใช่ไหม
ส่วนสองสองหกเนี่ยลูกลูกชายของแม่ค้าเนี่ยเอาไปขายที่อื่น

เจ็ดสองหกเพราะฉะนั้นแม่ค้าคนแรกเนี่ยมีแค่เจ็ดสองหกที่เป็นหวยชุดนะฮะ
แล้วก็ขายให้กับแม่ค้าคนที่สองที่อยู่แผงที่สี่แผงแผงสุดท้าย
แล้วก็ไปขายให้ครูปีชาครับ
คืออย่างนี้ครับก็จะเรียนไอ้เรื่องซองเนี่ยวันแรกเลยเนี่ย
ที่พนักงานสอบสวนเรียกมา
เขาเรียกเรียกมาไกลเกลี่ยนะฮะ

หมวดจรูนนะฮะก็นำซองซองเปล่ามานะครับถือมาแล้วก็
แล้วปรากฏว่าก็มีการจับซองทั้งหมดเลย
ทั้งแม่ค้าทั้ง ครูอาจารย์ปีชาพนักงานสอบสวนอะไรอย่างเงี้ย
จับหมดนะครับตำรวจด้วยอะไรเนี่ย
ก็มันก็เท่ากับว่ามันเป็นพยานหลักฐานไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมันถูกทำลายไปแล้วนะครับ
ก็เลยไม่ได้ส่งตรวจแต่ส่วนลอตเตอรี่เนี่ยเราได้ส่งตรวจนะฮะ
ส่งตรวจที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งผลก็ออกมาดังอย่างที่สื่อมวลชนทราบแล้ว

เพราะว่าคู่กรณีเนี่ยมีทั้งตำรวจแล้วก็เป็นอีกฝ่ายหนึ่งเป็นครู
ซึ่งเราก็เกรงคารหาว่าอาจจะตำรวจรู้กันหรือว่าเข้าข้างกัน
มีมาตรฐานเดียวกับกองพิสูจน์หลักฐานของเรานะครับ
ภาพคลิปก็ได้ฟังได้จากข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ครับ
แต่ว่าเราก็พยายามให้พนักงานสวน แล้วก็ชุดสืบสวนสอบสวนไปติดต่อกับ
คุณครูปีชาก็ยังไม่ได้มานะครับ

ก็มีพยานบุคคลนะครับ

หมวดจรูนอ่า คือคือ
หลังจากที่เขามาแจ้งความแล้วกว่าเราจะทราบว่า
แต่ว่า หมวดจรูญไปรับรางวัลเนี่ยก็วันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกาแล้ว
ซึ่งมันเลยระยะที่จะเก็บกล้องได้แล้ว
เพราะกล้องเนี่ยอย่างมากประมาณสิบห้าวันนะครับ
ก็เลยไปตรวจสอบกล้องก็ไม่พบอะไรเลย
จุดไหนนะครับที่ตรวจที่เห็นที่พยานเห็นว่าลุงจรูญเก็บได้ครับ ในในตลาดเลสซิ
อ่า และอย่างนี้ครูปรีชาจำเป็นจะต้องเอาหลักฐานชิ้นนี้มาให้กับตำรวจด้วยไหมคะถ้าเขาบอกว่าเขามีหลักฐานแบบนี้

หลังจากที่ เรา มีความเห็นทางคดีแล้วนะครับว่าคดีนี้มีมูลนะครับโดยท่านผู้บัญชาการแล้วนะครับ
ฝ่ายของทีมสอบสวนเนี่ยก็จะต้องออกหมายเรียก อันนี้เป็นข้อกฎหมายนะครับ
เราต้องออกหมายเรียกเชิญเรียกตัวร้อยตำรวจโทจรูญเนี่ย มาแจ้งข้อกล่าวหาให้ท่านทราบว่า
ท่านอาจารย์ปรีชาได้กล่าวหาร้อยตำรวจโทจรูญว่าอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นข้อกฎหมายที่เราจะต้องแจ้ง
แล้วร้อยตำรวจโทจรูลท่านจะให้การอย่างไร นะครับเมื่อท่านให้การอย่างไรหรือมีพยานหลักฐานอะไรมาเพิ่มเติมให้กับทีมสอบสวน
เราก็จะต้องสอบสวนนะครับเพราะว่าเราจะต้องหาข้อเท็จจริงต่อไป นะครับ
พร้อมที่จะรับฟังพยานและวัตถุพยานถ้าหากท่านร้อยตำรวจโทจรูญเพราะที่ผ่านมาท่านยังไม่ได้มอบอะไรนะครับให้
แล้วก็การสอบปากคำท่านก็ยังไม่ได้มากเท่าที่ควรนะครับ
คือตอนนี้ครับที่จากการสอบสวนนะครับเรามีความเห็นว่าการถ้าเป็นไปตามข้อกล่าวหาของอาจารย์ปีชานะครับ
ก็คือการยักยอกทรัพย์ตกหายนะครับหรือรับของโจรนะครับ
เพราะว่า ที่ต้องพ่วงข้อหารับของโจรเนี่ยนะครับเพราะว่าเราไม่มี ประจักษ์ยืนยันประจักษ์พยานยืนยันแน่ชัดเจนลงไปว่าคนที่ เก็บได้นะคือใคร นะครับ
เราก็ต้องพ่วงข้อหารับของโจรไป

ก็เดี๋ยวหลังจากวันนี้แล้วก็จะออกหมายเรียกนะครับ

ครับ ในการ ในการสอบปากคำพยานหลักฐานทั้งหมดของฝ่ายเอ่อร้อยตำรวจโทจรูญนะครับ
นะครับ ทางฝั่งตำรวจจะรู้ว่ายังไม่ได้สอบปากคำสามคนนะครับตรงนี้เราเราต้องยังไงบ้างครับทำไมถึงก่อนหน้านี้ได้เรียกมาสอบปากคำสามปาก คือ

ท่านยังไม่ได้ระบุให้กับพนักงานสอบสวนเลย
มีแต่ท่านไปออกสื่อ คือ

โดยอ้างว่าจะนำมาให้มาพบพนักงานสอบสวนเอง

เราก็ไม่สามารถจะไปตามได้เพราะว่าไม่ได้บอกว่าชื่อใดนะครับ

จนกระทั่งได้พยานเพิ่มเติมมานะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่พยานที่เห็นนะครับ
ว่า แม่ค้าคนที่สองได้ขาย สลากที่ถูกรางวัลให้กับอาจารย์ปรีชา
แล้วก็จนไปได้พยานมาว่าได้เห็นผู้หมวดจรูนเก็บสลากได้
ฝั่งของแม่ค้าเชื่อถือได้แค่ไหนครับเพราะที่ผ่านมาเขาก็พยายามเข้าข้างทางฝั่งคุณครูมาโดยตลอดครับ คือตามกฎหมายนะครับพยานบุคคลนะครับ
ถ้าเป็นการมาให้การต่อพนักงาน

หวัดหรือหลอกลวงหลอกลวงเนี่ยนะครับ

เว้นแต่จะถูกบังคับขู่เข็นจ้างวานหรือหลอกลวง
นะครับแล้วก็การที่จะให้การ

เรายังไม่ได้สอบเพราะว่าท่านไม่ได้ให้รายละเอียดเรา
แต่ก็พร้อมนะครับถ้าออกหมายเรียกแล้ว
แจ้งข้อเก่าหาให้ท่านทราบแล้วเนี่ยท่านผู้จรูนอ้าง
เราพร้อมที่จะเชิญมาให้ปากคำครับ

ณพยานหลักฐานที่เรามีอยู่ณวันนี้เรายังไม่พบข้อพิรุธ
เมื่อเราไม่มีข้อพิรุษ ตามกฎหมายเราต้องสอบเขา นะครับถือว่าเป็นพยานบุคคลครับ

นะครับ จะได้ตอบได้
ทุกอย่าง ในทางการสืบสวนกำหนด
สองทิศทางหรือเปล่าครับคือทิศทางว่า คุณครูปรีชาซื้อลอต
ตเตอรี่มาจริงหรือเปล่ากับคุณลุงจรูญเก็บลอตเตอรี่ได้หรือเปล่า ในส่วนของตัวครูปีในส่วนของคุณ
จรูนเนี่ยครับคือที่เขาไม่สาม
ได้เลยใช่ไหมครับว่าซื้อมาจากที่ไหน หรือว่า

แต่ก็อันนี้ก็ไม่ได้ปิดกั้นนะครับ
เดี๋ยวเชิญท่านมาเนี่ยแจ้งข้อกล่าวหา
ถ้าท่านให้ข้อมูลเราก็พร้อมจะไปสอบนะครับ

ตรงนี้เพียงแต่เบื้องต้น
จากการที่เรารวบรวมพยานหลักฐานแล้วเนี่ย
เรามีมูลน่าเชื่อว่า

เพราะฉะนั้นหลังจากที่แจ้งข้อกล่าวหาแล้ว

หากท่านมีพยานหลักฐาน
หรือประจักษ์พยานหรือวัตถุพยานอะไร
ที่จะมาแก้ข้อเก่าหาได้
หรือพิสูจน์ได้ว่าลอตเตอรี่เป็นของท่าน
เราก็พร้อมที่จะสอบนะครับ
ครับเพื่อจะสรุปสำนวนส่งให้อัยการ
ในส่วนของครูปรีชาที่ระบุว่าเป็นคนซื้อลอตเตอรี่จากแม่ค้าคนที่สี่เนี่ยฮะนอกจากพยานที่เป็นแม่ค้ามีพยานหลักฐานอื่นเพิ่มไหมครับว่าเป็นคนไปซื้อจากแม่ค้าคนที่สี่จริงครับ ครับมีครับตามที่ท่านผู้บัญชาการได้แถลง
แล้วมีครับมีพยานบุคคลอีกครับ นอกจากพยานบุคคลนะครับมีมีอย่างอื่นไหมครับเช่นภาพในขณะที่ครูปรีชาไปซื้อหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ ภาพขณะซื้อเหรอครับอ๋อตรงนั้นตรงนั้นไม่มีนะครับ
ภาพขณะซื้อนะมีแต่พยานบุคคลตรงที่
ก็อย่างที่กลับเรียนนะครับเมื่อพยานบุคคลที่เข้ามาให้การนะครับ
หรือเราไปขอมาให้การหรือเราเรียกมาให้การเนี่ยครับ
ถ้าเขาไม่ได้ถูกบังคับขู่เข็นจ้างวานหลอกลวงเนี่ย
ตามกฎหมายต้องสอบเขาเข้าสำนวนเป็นพยานนะครับ

พยานบุคคลที่เราสอบไปกี่ครั้งนะคะถึงได้รู้ความจริง
สอบกี่ครั้งเหรอครับ จำนวนครั้งเนี่ยผมจำไม่ได้นะฮะแต่เรามีประเด็นตรงไหน พยานบุคคลมันมีหลายปากนะครับ
มีประเด็นไหนที่เพิ่มเติมที่เราสงสัยเราก็เชิญมาสอบ
นะครับ แม่ค้าส่วนใหญ่ให้ข้อมูลกับตำรวจไหมครับว่าเก็บลอตเตอรี่นี้ไว้ให้ครูปรีชาหรือว่าตั้งขายไว้บนแผงครับ
ตรงนี้มันเป็นคำให้การของคนส่วนตัวของเขานะครับต้องกลับขออภัยแต่ รูปคดีในภาพรวมนะครับ
อย่างที่ท่านผู้บัญชาการท่านได้ชี้แจงไปครับ

เดิมของลอตเตอรี่ค่ะเราตรวจสอบจากเอกสารที่หัวส่งกันมาต่อต่อกันมาใช่ไหมคะไม่ใช่เฉพาะการที่การ มันมีหลักฐานเป็นเอกสาร
ครับอย่างนี้ครับ
อย่างที่ชี้แจงไปนะเราก็
ตรวจสอบจากจากยี่ปั๊วด้วย

รูปภาพเนี่ยมันชัดเจนว่าเขามีแค่สามชุด

ไอ้ชุดเดียวเนี่ยก็มาอยู่ที่แม่ค้าแผง

ที่ที่แม่เท้าคนที่สองเนี่ยแผนที่สี่
นั้นแม่ม้านี่ก็เก็บไว้ที่กับ

แล้วก็ไปเห็นเห็น
สองหกนี่เหมือนกันนะฮะใบเนี้ย
จะขอซื้อแม่ค้าเขาบอก

นะครับก็คือจองมาแล้วอันนี้คือคนแรกนะ
และอีกคนนึงมาเห็นตอนที่ส่งมอบสลากให้ให้ครูปีชาเนี่ย
ก็มีพยานอีกคนนึงก็จะขอแบ่งอีกนะฮะสองหกเนี่ย
ครูปีชาบอกไม่ได้ก็ไม่ไม่ไม่แบ่งให้นะเขาก็จำได้ก็ยืนยันซึ่ง
ซึ่งผมเข้าใจว่าสื่อมวลชนซ้ำเนี่ยผมเข้าใจแล้ว
คือพยานทุกคนเนี่ยนะครับที่เรามาสอบเนี่ยเราได้ตรวจสอบพอสมควร
นะครับ ตรวจสอบที่อยู่ เหมือนกับถิ่นที่อยู่ณณเวลาที่ที่อ้างอะ
เราก็ตรวจสอบพอสมควรยังไม่พบพิรุธอะไรนะครับว่า
แล้วก็ความเชื่อมโยงของพยานแต่ละคนเนี่ยจะมีการกระทำเป็นกระบวนการ
เราได้ตรวจสอบหมดนะครับก็ไม่มีอะไรไม่มีครับยืนยันว่าขณะนี้ว่าไม่มี
เพราะฉะนั้นก็เราพยายามที่จะทำความจริงให้ปรากฏให้ได้แบบที่ท่านผบสั่งการมา
ต้องห่วงบริเวณนี้
กรณีการตรวจสอบลายนิ้วมือค่ะ เป็นไปได้ไหมคะว่าคนที่ซื้อเนี่ยจะไม่เปิดนับดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยไม่พบลายนิ้วมือ คือมันก็เป็นไปได้นะเพราะว่ามันเป็น
ขาประจำเขาซื้อกันทุกทุกงวด

ผมเองไม่รู้นะผมเองผมก็ไม่

เราก็เก็บไว้มันไม่คิดว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ผมซื้อมาตลอดชีวิตเนี่ยมันไม่เคยถูกหกตัวเลย

ก็ออกมาอ้างนะคะว่ามีการสั่งซื้อทางไลน์แล้วมีหลักฐานทางทางไลน์ที่คุยกันข้อความไลน์ บอกว่าใช่พนักงาน เขาแบบตามนั้นค่ะ ใครตอบครับ เรา

แล้วครับ ขออนุญาตไม่
ไม่แจ้งรายละเอียดนะครับ แต่ก็สอดคล้องไม่มีอะไรที่
ใช่ไหม ยังยังไม่พบข้อพิรุธครับผม คือคือคือทำไมถึงไม่
คือมันมีคือคดีนี้มัน
นี่นี่นี่ผมว่าการแถลงครั้ง
บางรายละเอียดเนี่ยมันเป็นข้อปลีกย่อยซึ่งมันเดี๋ยว
มันจะไปต่อสู้กันได้ในชั้นศาลแล้วมันจะกลายเป็นว่าตำรวจ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ชี้แจงผลเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นประเด็นเคลือบแคลงสงสัย
เพราะว่าคดีนี้มันก็มันค่อนข้างที่จะโอละเวงแล้วก็พลิกไปพลิกมาหลายรอบแล้วการ

เข้าใจฮะประเด็นที่เราชี้แจงเนี่ยคือว่า
แล้วว่ามาส่งมาส่งมอบให้ครูปีชาจริงไหม
ซึ่งเรามีพยานหลักฐานครบถ้วนแล้วนะครับพอสมควร
แล้วแล้ว ก็ยืนยันได้ว่าครูปรีชาเนี่ย ได้ลอตเตอรี่จากแม่ค้าไปจริงใช่ไหม
เรียนมาแล้วว่าได้ได้สอบถามคุณครูปีชาแล้ว

เพราะถ้าเป็นข้อมูลลักษณะนี้จริงๆแล้วตำรวจมีอำนาจในการไปหาภาพ
เองตามที่มีข่าวหรือว่าตามที่ ครูปรีชาบอก จบ

ทุกวันใช่ไหมพอเลยเวลาไปมันก็เราก็เก็บไม่ได้ในช่วงนั้น
ใช่ไหมครับพอเลยเวลาวันที่มันเหตุเกิดวันที่สามสิบเอ็ดตุลา
กว่าเราจะได้รับ ข้อมูลจากทางกองสลากทั้ง ยี่สิบแปด พฤศจิกา
ซึ่งเป็นเกือบเดือนเนี่ยซึ่งซึ่งวงจรปิดเนี่ยไม่มี
ส่วนใหญ่ก็ไม่เกินสิบห้าวันถูกทับหมด
มีครับแต่แต่เราไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหน

ถ้าใครมีก็ช่วยเอามามอบให้หน่อย
แล้วเราจะได้รีบไปตรวจสอบ
แล้วก็จะได้แถลงให้สื่อมวลชนทราบ
ก็เนี่ยก็ให้พนักงานสอบสวนไป เรียกมาสอบปากคำในประเด็นนี้อีกทีครับแต่ตอน
มันก็เป็นเป็นคลิปเดียวที่เขาก็มั่นใจว่า สำคัญด้วยสำหรับคดีนี้ค่ะเป็นตัวชี้เลย คือถ้ามีนะขอขอให้ตำรวจนะครับ

จะได้ความชัด ยังยังไม่ยังไม่เชื่อมั่นนะห้าสิบห้าสิบครับครับ ก็เดี๋ยวต้องไป

ท่านผู้หมวดจรูนในการเตรียมตัวนะครับ
ว่าท่านจะออกหมายเรียกมาแล้วก็ถ้าท่านติดขัดหรือยังไงนะครับก็อาจจะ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
ขอขอตอบประเด็นเมื่อกี้ก่อนได้ไหมคะเพราะว่าจะได้เรียบเรียง เรียบเรียงที่มาที่ไปได้ถูกต้อง ไม่ได้ถามประเด็น
ไม่ได้ถามว่าทำไมถึงขอยอมให้แบ่งใช่ไหม
ประเด็นก็เป็นประเด็นประเด็นแรกๆเลยที่เปิดมาว่ามีการไปพูดคุยกัน แล้วก็มีการตกลงกันว่าจะแบ่งเงินกันคนละสิบห้าล้านอย่างเงี้ยมันก็เป็นที่มาของการสืบเรื่องราวทั้งหมด มีไหมมีประเด็นนี้ไหมพระหลวง

อยู่ในสำนวนขอขอขอไม่ตอบแล้วกันครับ โอเค แต่เราได้สอบปากคำกับเอมมี่ไว้แล้วด้วยใช่ไหมฮะ
ในสถานท่อบการเตรียมน่าไม่มีส่วนการเพื่อนที่นอนเนี่ยมากับซันแน่นการเขาขึ้น
ตรวจสอบข้อได้จริงควบคู่ไปด้วย
ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีไม่มีความเกี่ยวยงเลย
กับอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่มีความเห็น

คือทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องไปด้วยกันได้
ถ้ามันถ้ามันขาดกันมันก็สรุปมันก็ไป
มันก็เป็นพยานหลักฐานที่น่าสงสัยแล้วเราก็ต้องไปสอบสวน

กันนี้เราก็ต้องไปขอร้องไปอะไร

ปรากฏว่ามันก็ตรง

มีมีมีก็ทั้ง

ที่ออกสื่อมาไม่กี่ปากเองนะครับ
ขออีกทีได้ไหมคะว่าในหลักฐานทางไลน์อะมีจริงหรือไม่มีคะที่เราที่คุณครูอ้างว่า มีไหม ในในสำนวนอะ มีหรือไม่มีคะ
ในส่วนนี้เรารวบรวมไว้ในสำนวนแล้วครับ
มีไลน์ เราเก็บเก็บ เก็บไว้แล้วเก็บไว้แล้ว แล้วน้ำหนักไลน์นี่เราเราเราให้ความเชื่อถือกี่เปอร์เซ็นต์นะคะกับน้ำหนัก จนถึงข้อจนมาจนนำมาสู่การสรุปในวันนี้ค่ะ

คือต้องทุกอย่างทุกชิ้นส่วนคือเหมือนร่างกายคนเราเนี่ย
ก็ต้องมีส่วนประกอบประกอบบ้าน
จนครบสามสิบสองเนี่ยมันก็ก็ กำพันทุกทุกทุกอวัยวะ
เพราะฉะนั้นเราก็ให้ความสำคัญคือถ้ามันประกอบครบถ้วน

ใช่ครับ คือพยานหลักฐานหลายๆอย่างเนี่ยก็ก็เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่สอบแล้วคือท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพอมันจะมีหลักฐานอะไรใหม่ขึ้นมา
โหนี่ก็ถือว่า

จะหมายว่าพลิกกลับไปอีกเหรอ

อืม เพราะว่าหลักฐานอย่าง
บอกว่าครูปรีชาก็ยังไม่ได้เอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้ พยานของฝั่งหมวดจรูญก็ยังไม่ส่งรายชื่อของพยานที่สามปากให้ ซึ่งมันก็ยังยังคลุมเครืออยู่ คือ
คือเราก็คาดเดาไม่ได้ว่าเขาจะอ้างใครเป็นพยานอะไรอย่างนี้นะ
แล้วก็หลักฐานที่เขาที่ที่เก็บไว้หรือว่ามันยังไม่ปรากฏเนี่ย
คือนับเราต้องนับปัจจุบันไงว่าตอนนี้มันก็หลักฐานก็มีมูลไปทางนี้
เราก็เลยต้องต้องดำเนินการต่อ แต่ว่าถ้ามันมีพยานหลักฐานมากกว่านี้
หรือว่าสามารถที่มาหักล้างพยานที่เรามีอยู่เลย
มันก็คงต้องเปลี่ยนได้นะครับ
ได้เพราะพยานหลักฐานมันมีมูล
มีข้อมูลว่าเขาน่าจะกระทำความผิดจริง
ก็ก็ต้องแจ้งข้อหา นะครับเพื่อเพื่อให้พิสูจน์ในชั้น

ก็คงต้องเป็น ในขั้นพิจารณาของของชั้นศาลนะครับ
ศาลก็คงจะพิจารณาตัดสิน
แล้วเราก็พยายามทำอย่างรอบครอบทุกขั้นตอน
ตั้งคณะทำงานสืบสวนสอบสวนมานี่ก็คัดเลือกจากผู้ที่มีความรู้ความสามารถ
แล้วก็มีความเป็นกลางนะครับ
แล้วก็ทางท่านผบให้นโยบายว่า
ต้อง ดำเนินการให้ ให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย
แล้วก็เอาความจริงให้ปรากฏให้ได้นะครับ
เราก็ดำเนินการ มาก็เดือนเศษนะครับ
ก็พยายามรวบรวมทุกมุมทุกแง่มุม
เพื่อจะตอบคำถามกับสื่อมวลชน
ซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนทั้งหมดนะครับ
แล้วก็จะได้นำไป เรียนให้ประชาชนทราบได้ว่า
เราได้ดำเนินการเป็นยังไงบ้างนะครับ
แล้วก็ก็อยู่ที่ประชาชนจะตัดสินว่า

วันนี้ก็เลยนำมาแถลงให้ให้ทางสื่อมวลชน
ซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนได้ได้ทราบครับ
สรุปแล้วว่า จากการรวบรวมพยานหลักฐานของทั้งสองฝ่ายของพนักงานสอบสวนเนี่ยดูแล้ว

ลากที่ถูกรางวัลที่หนึ่งที่เป็นปัญหาสามสิบล้านเนี่ย
ครูซื้อจริงใช่ไหมครับ